ยอดมาก วิ่งมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ
แล้วก็เรียบร้อยครับโดนปัดได้โดยกวินนี่คุณแม่โอ้

ประสบความสำเร็จแบบต่อเนื่องในฟุตบอลยุคหลังนี้ไม่เกิดขึ้นง่ายนะครับ

ก็เมื่อวานนี้ลุ้นกันใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวกับการดวนจุดโทษกับทางเบรารุส
เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์แบบเจียนไปเจียนอยู่เหมือนกันนะ
คือเราอยู่ในสนามสองคนเนี่ยเราไม่อยากให้ถึงจุดโทษนะตอนผมบรรยายเกม
พอถึงจุดโทษปั๊บเนี่ยคือมันจะเป็นความกดดันที่
เชื่อว่าคนที่ดูทางบ้านเนี่ยก็มีอารมณ์เดียวไม่ต่างคนในสนาม
ยิงจุดโทษในการที่ว่าจะให้ใครยิงก่อนแล้วเราเป็นฝ่ายที่ยิงทีหลังเนี่ยมันยิ่งบีบยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่ ครับอะแล้วก็ไปดูนะครับบรรยากาศความสำ
ไล่เรียงเหตุการณ์กันทั้งหมดเดี๋ยววันนี้จะมีโอกาสพูดคุยกับนักเตะหนึ่งในทีมชุดนี้ด้วยนะครับที่กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งในนามทีมชาติ
พูดถึงเกมนะครับที่ทีมไทยนั้นผ่านมาถึงรอบชิงได้เกมแรกเอาชนะเกาหลีเหนือไป
สามศูนย์ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับได้ประตูจากมงคลทศกรัย
ดูจังหวะประตูที่ให้ดูกันหน่อยนะครับ
ลูกนี้ก็ยิงสวยเพราะว่าทำเกมก่อนอันนี้มาดีมากนะครับ การสวนกลับของทีมไทย
ถึงแม้ว่าเกมกับเบลารุสจะดูอึดอัดหน่อยแต่ว่าเกมนี้โอกาสบุกเราน้อยครั้งเจอกับเกาหลีเหนือแต่ว่าเราทำได้ดีนะครับ
แล้วเกมรับเนี่ยก็ถือว่าเหนียวแน่นนะ
เกาหลีเหนือเองเนี่ยก็บุกมาเต็มที่เลยล่ะเราเองก็ยังสามารถตั้งกระบวนรับเอาไว้ได้ในแทบจะทุกจังหวะ
คือก็เจียนไปเจียนอยู่อยู่เหมือนกันเขาเองก็ไม่คมพอที่จะเจาะเรา
แต่จุดเปลี่ยนในเกมที่เจอกับเกาหลีเหนือคือเรานั้นคมกว่าในจังหวะสวนกลับ
ในจังหวะการต่อบอลอาจจะยังไม่ลงตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าอย่างน้อยไม่ได้ก็ไม่เสีย
เพราะเกมนี้ครับเกมกับเบรารุส เมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อพวกเขามีโอกาสนั้นอันตรายแทบทุกครั้ง
แต่ว่าทำได้ดีในเรื่องของผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจนันท์
ดีมากแล้วอย่างหนึ่งที่น่าจะต้องพูดถึงก็คือ
สองนัดเมื่อมาผนวกรวมกันแล้วเนี่ยเกมรับของไทยดูดีขึ้น

ก็ค่อยพัฒนาไปทีละสเต็ปนะครับ
เพราะการจับคู่กันของเฉลิมพงศ์เกิดแก้วแล้วก็พันศาเหวิบูรณ์
ลงตัวขึ้นเรื่อยแล้วก็จะมีคนมาเสริม
เมื่อทำให้ทีมนั้นมีอะไหล่เพิ่มมากขึ้นในรายการสำคัญมากกว่านี้นะครับ
ที่น่าพูดถึงแดนกลางนี่แหละครับ
แล้วก็มีตัวที่เล่นคู่ด้วยก็คือทิศิพันธ์พ่วงจันทร์
โอ้นี่คือ สุด ยอดเลยนะทำผลงานได้ดี ในสองนัดที่ ผ่านมาเป็น สองประตูต่อศูนย์ ครับธีร พันธ์พ่วงจันทร์
คือพอเปลี่ยนเอากองกลางมาใช้สองตัว
นะครับแล้วก็อาจจะเน้นรายละเอียดในเรื่องของจำนวนผู้เล่นในเกมลุกน้อยไปหน่อย
แต่ผมเชื่อว่าระบบการเล่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร
แล้วก็ธีรสินแดงดาให้ได้ใช้แบบเต็มนะครับ ครับ มาพูดถึงกองหน้าหน่อยไหม
อ่ากองหน้านี่ก็น่าสนใจนะครับ พูดถึงตำแหน่งของทางมงคลด้วยนะครับ
แล้วก็ธีรทรด้วยแผงกองกลางก็ถือว่าแจ้งเกิดแบบเต็มตัว ครับ
คือมงคลเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย
ช่วยสร้างจังหวะ ของเกมให้ดีขณะธีรทรตำแหน่งหลากหลายมาก

แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยตัวทำเกมตัวหลักอย่างสรวัตรอาจจะแผลงฤทธิ์ไม่ออก
ตรงนี้มีการขยับเอาธีรทรเข้ามาช่วย
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าความยืดหยุ่นของเกม
การเรียนรู้สไตล์การเล่นของผู้เล่นที่ราชวัชนั้นทำการบ้านอย่างหนัก
ใช้เวลาไม่มากนะครับก็สามารถทำให้ทีมไทยนั้นมีประสิทธิภาพที่แตกต่างขึ้นมากกว่าเดิมได้นะครับ
แน่นอนผลงานดีตอนนี้ต้องมีคำชมนะครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของโค้ชที่ทำงานหนักนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป้าหมายสำคัญของเรานะครับก็คือการแข่งขัน ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในโซนเอเชีย
ไทยมีดีพอที่จะเป็นเหมือนกาหน้าสองหรือเปล่าที่จะไปโด่งดังได้ในฟุตบอลโลก
คือแววมาแล้วล่ะแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าผลงานจะดีต่อเนื่องหรือไม่นะครับ
ไปดูควันหลงกันหน่อยไหมหลังจากได้แชมป์มานะครับแน่นอนครับ
ทีมชาติไทยก็มีคิวเดินสายขอบคุณบรรดาผู้สนับสนุนนะครับ
ก็แบ่งเป็นสี่ทีมไปพบกับสปอนเซอร์รวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดรายนะครับ
ก็ที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นมิโรวานรายวัชนะครับ
พร้อมกับเหล่าบรรดานักเตะอย่างลีซอร์ธิรเทพวิโนไทย
เฉลิมพงศ์เกิดแก้วปกเกล้าอนันต์และนัตตพลมลพันธ์
เข้าไปขอบคุณบริษัทไทยเบเรตจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้าง
ที่สนับสนุนทีมชาติไทยมามากกว่า ยี่สิบ

เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาภายใต้งบประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
ส่วนอีกทีมก็เป็นทีมของนี่แหละครับ
แยกกันออกไปขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ
ก็เป็นทีมของซีโรสชัดทองพิรพัฒน์โนชยา

ซึ่งนายทาราพฤกษอุ่ม
บอกว่าแหมเป็นผู้หญิงจุดโทษปิดท้าย
บอกว่าปีโป้ไม่เคยรับหน้าที่ยิงจุดโทษเลย
ซึ่งคนที่รู้จักพอเห็นเขาเดินไปยิงจุดโทษ

ก็เลยกลายเป็นวลีเด็ดไปแล้วตอนนี้นะครับ

คุยกับนักเตะอีกหนึ่งคนที่เราพูดถึงกันนะครับ
เหนือจากนักเตะที่ไม่เคยติดทีมชาติ

วันนี้อาจจะไม่สะดวกมากับเราแต่ก็สะดวกในการที่จะพูดคุยกับเรานะครับ

สวัสดีครับรี ซอร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยเออผมถามหน่อยเรื่องเรื่องของ

จริงแล้วเนี่ยตามแท็กติกของรายวัชเนี่ย

คือรีซอร์ในยุคของรายวัชเนี่ยจะต้องเล่น
ริมเส้นหรือว่าจะเป็นกองหน้าไปเลยครับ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

คุณร่วมงานกับกุญสือต่างชาติมาหลายต่อหลายคนอยู่แล้ว

คือผมเองก็ยังเล่นในหลีกสูงสุดอยู่ยังคงมีเกมอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นก็ยังคือจังหวะในทีมชาติกับสโมสรก็ไม่ต่างกันครับ
คือด้วยความที่มันเป็นทีมชาติซึ่งเราเองเรา เหมือนเราก็เล่นมานานก่อนหน้านี้ด้วยครับ
มันก็ไม่ได้ห่างไม่ได้ห่างหายไปนะครับจังหวะก็ยังโอเคอยู่
แล้วเราเหมือนเราเล่นกับต่างชาติมาเยอะครับเราก็เลยเหมือนพอที่จะจับจังหวะได้อยู่เหมือนเดิมครับ
ครับลีซอร์ครับกับสองเกมที่ผ่านมาถ้ารวมๆแล้วโอกาสของคุณที่ลงไปพิสูจน์ตัวเองในสนามเนี่ย
ประมาณสัก สามสิบ นาที ถ้าให้ตัดเกรดในมุมมองของคุณเนี่ย คุณมองฟอร์มคุณว่ายังไงบ้างเอ่ย
ก็ถือว่าโอเคครับกับการได้มีส่วนร่วมนะครับ ก็ทำประตูได้ในเกมแรกด้วยอย่างเงี้ยถึงแม้จะเป็นจุดโทษก็ตาม
แต่ว่าก็ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวผมเองที่แบบได้กลับมามีส่วนร่วมตรงนี้ฮะจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ย

แต่ว่าจุดโทษตอนที่ยิงในรอบชิงเนี่ย

กลับมาครั้งนี้เป็นขวัญใจแฟนบอลนะ
พูดพูดกับแฟนบอลหน่อยกับการกลับมาของคุณ

เหมือนโดนโหตลอด

ซึ่งซึ่งมาครั้งนี้

ลงสนามไม่ลงสนามเดินไปวอร์ม
เขาก็แบบเหมือนเรียกตลอด

ก็น่าจะเป็นแบบเหมือนสิ่งที่เราทำมา

สิ่งที่เราทำกับสโมสรทุกคนก็ยังเห็นว่า

มากอ่าคำถามสุดท้ายแล้วกัน
เป้าหมายของของซอก็คือแน่นอนทุกคน
อยากไปกับรายวัชให้ถึง
เราก็ไม่ได้อายุน้อยร่างกายยังดีอยู่แน่นอน
แต่การทำฟอร์มเนี่ยต้องแข่งขันกับหลายๆคนในลีกยังคิดว่าตัวเองจะมีดีพอไปถึงปี สองพันสิบเก้า ในรอบสุดท้ายของเอเชียนคัพไหมครับ
เอ่อจริงๆมันอยู่จริงๆผมไม่ได้ไม่คิดจะแข่งกับคนอื่นนะฮะคือไม่ต้องไปมองคนอื่นเลย
แค่ทำตัวเองให้ดีพอให้พร้อมให้ร่างกายยังดีอยู่สม่ำเสมอจนถึงตอนนั้นให้ได้มากกว่า
แล้วก็รักษามาตรฐานฟอร์มของตัวเองเมื่อไหร่ที่ได้โอกาส ก็คือต้องทำให้ได้ต้องทำให้เห็นว่าเฮ้ยก็ยังมีประโยชน์อยู่กับทีมนะ
แต่ก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าโอกาสมันจะมามากหรือน้อย
จะเป็นตัวหลักหรือเป็นตัวสำรองก็เถอะ
สุดท้ายทุกนาทีมีค่าอยู่แล้วสำหรับตัวผม
เราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่แล้ว คือผมจะไม่มองคนอื่น

การเล่นผมไม่ได้รับโอกาสก็จะต้องคงเห็นว่า
เรายังมีประโยชน์ต่อทีมอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ครับ เอาละ อย่างนั้นครับ อ่าขอบคุณมาก ครับซอที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ
เป็นตัวแทนของน้องด้วยนะครับในการพูดคุยกับเราวันนี้

รีซอร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็หวังว่าจะได้เห็นต่อเนื่องสำหรับในทีมชาตินะ
เพราะตอนนี้กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลแล้วนะ
ตอนที่ประกาศรายชื่อลีซอร์ธิรเทพวิโนไทยเนี่ย

คือหลายคนคิดถึงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยหยุด
คืออยู่ในช่วงฟุตบอลที่รุ่งเรืองก็มีซบเซาก็มี
คือเขาผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วก็กำลังสำคัญคือเรื่องของประสบการณ์เนี่ยมัน
มันช่วยได้ในเกมของความกดดันนะครับ